คุณผู้ชมมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ
ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ท่านอาจจะมีสิทธิ์เพิ่มเติม
มีสวัสดิการเพิ่มเติมในบัตรของท่านด้วยนะครับ
เพราะว่าในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เองนะครับ
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เปิดเผยครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้
จะเป็นช่วงที่รัฐบาลเพิ่มทางเลือกในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ให้ท่านนั้นสามารถใช้ซื้อสินค้าทั่วไปในตลาดสด
โอ้เพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนเลยค่ะ
ใช่นะครับก็ก่อนหน้านี้ถ้าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะไปซื้อของต้องไปซื้อที่ร้านทงฟ้าประชาบรัฐ
แต่ทีนี้แหละครับลูกค้าหลายท่านผู้ถือบัตรหลายท่านบอก
อยากซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ที่ตลาดสดบ้างได้ไหม

ซึ่งจะส่งผลให้ร้านค้าในตลาดสดที่เข้าร่วมโครงการ
ก็มีรายได้เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับ
ร้านที่เข้าร่วมโครงการในตลาดสด
ใช้บัตรจ่ายเป็นค่าสินค้า
ระยะแรกทางกระทรวงพาณิชย์ได้ตั้งเป้า
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนร้านที่จะเข้าร่วมนะครับ
ต้องย้ำว่าเป็นหนึ่งแสนร้านในตลาดสดนะฮะ
ค่ะ กระทรวงพาณิชย์จะแก้ข้อจำกัดของการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะเป็นการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ซื้อของผ่านแอป
จะไปซื้อหมูที่เขียงหมูที่ตลาดก็ได้
จะซื้อผักในตลาดก็ได้

จะไปซื้อยาร้านขายยาก็ได้
จะเปิดตัวเร็วนี้
คาดว่ากลางเดือนกรกฎาคม
เงินจะสเปรดทั่วประเทศ

ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่

จัดสินค้าราคาถูกพิเศษ

ข้าวสารของใช้จำเป็น

ใน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านค้านะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกต่อนะครับ
ว่ารัฐบาลพยายามวางแนวทาง
ลดค่าครองชีพให้กับผู้บริโภคในระยะยาว

คารวาลสินค้าทงฟ้าราคาประหยัด

มาใช้กับโครงการที่สร้างความยั่งยืน

ฐานรากได้มากกว่านะครับ